ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศของงานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่ หกสิบแปด แล้ว
จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบแปด ปี
ที่ไทยรัฐก็อยู่คู่มากับสังคมไทย
บรรยากาศล่าสุดเขาบอกว่าคึกคักทีเดียวนะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณปานจุติประดับเพชรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บรรยากาศที่งานเลี้ยงผู้แทนจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปีนี้นะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูด้านหลังของดิฉันตอนนี้นะคะ
เป็นการจับรางวัลทองคำสองบาทจำนวนห้าสิบรางวัลค่ะ
ซึ่งเพียงอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมก็จะได้สนุกสนานกับการแสดงของรายการร้องได้ให้ล้าน

กี้ศรีธัญญาและหนุ่มสันติสุขนั่นเองค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศหน้างานคึกคักมากเลยค่ะ
สมาชิกครอบครัวไทยรัฐผู้แทนจัดจำหน่ายจากทั่วประเทศนะคะ
มาร่วมพบปะแลกเปลี่ยนและพูดคุยสารสัมพันธ์กันอย่างสนุกสนานค่ะ
โดยเฉพาะซุ้มรายการดังต่างของทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ได้รับความสนใจจากพี่น้องผู้แทนจำหน่ายรวมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ
เทคโนโลยีที่ทำให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกลายเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชีวิตครั้งแรกของเมืองไทย
ทั้งนี้นะคะตัวแทนผู้จัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ยังได้บอกเล่าความรักความผูกพันที่มีต่อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และความเชื่อมั่นในฐานะเป็นสื่อมวลชน
ที่อยู่เคียงข้างประชาชนคนไทยมาตลอด หกสิบแปด ปีค่ะ
อยู่ได้ก็ดีแล้วฮะก็หมายถึงว่าเรามีกินมีใช้
ก็เลยขายมาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่แต่ตอนนี้แปดสิบสองแล้ว
ก็ทุกวันนี้ก็กินอยู่กับไทยรัฐนี่แหละ
เดือนก็ได้กินกันอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันเนี่ย
อยู่ตลอดนะตายในกองไทยรัฐนี่แหละ
ขายไทยรัฐมาตั้งแต่สมัยเสียงอ่างทองนะคะ
ตั้งแต่สมัยคุณวสันรุ่นแรกที่ว่าไปเดินตลาดกับคุณกัมพลนะคะ

ก็สนิทสนมกันดีกับคุณกัมพล
สมัยก่อนก็เดินตลาดก็ไปคุยกันอะไรกัน
วันนี้เขาเรียกวันเลี้ยงรุ่นค่ะ
เขานัดพบรุ่นกันทุกปีจะต้องมากัน
อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อะไรก็ต้องมากัน
ประธานกรรมการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

จำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศ และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่เคารพนับถือทั้งหลาย วันที่สิบธันวา เวียนมาอีกรอบหนึ่ง เป็นวัน

สังสรรค์ รื่นเริงและรับโชค ซึ่งชาวคณะไทยรัฐ

ที่ได้มาพบและแสดงความขอบคุณทุกท่าน

ท่านที่เปิดดูทีวีไทยรัฐ

เพราะเรามีของดีๆอยู่ในนั้น

ทั้งอ่านทั้งดูคู่กันตลอดไป

ทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและทีวีไทยรัฐ
จะอยู่คู่กันตลอดไป
ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของท่านทั้งหลาย

รายการความสนุกต่อไปนี้ก็คือรายการร้องได้ให้ล้าน
รายการขวัญใจของประชาชนทุกคนนะคะ

เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศด้านบนเวทีกันนะคะ

จากความบันเทิงบนเวทีนี้แล้วนะคะ
ตลอดทั้งคืนยังมีทัพศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย

ก็ยังคงมีรางวัลใหญ่รออยู่อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามภาพบรรยากาศของงานเลี้ยงครั้งนี้

เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ

รายงานสดจากงานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ